เจาะสนามเลือกตั้งวันนี้ไปดูสุพรรณบุรีกันหน่อยดีไหมคะ
พูดชื่อจังหวัดมาทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่านี่คือฐานที่มั่นของชาติไทยพัฒนา
เขาบอกว่าตลอดห้าสิบปีไม่มีใครเจาะพื้นที่นี้ได้เลย
แล้วเลือกตั้งหกหกปีนี้ฐานที่มั่นนี้จะยังมั่นคงแน่นหนาอยู่ไหม

สนามเลือกตั้งจังหวัดสุพรรณบุรีพื้นที่ฐานเสียงของพักชาติไทยพัฒนา
ตลอดเวลาเกือบห้าสิบปีไม่เคยมีใครปักทงขอส่วนแบ่งได้สำเร็จ
ยกเว้นพักเพื่อไทยพักเดียวที่เคยส่งนายสหรัฐบุญศรี

และได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งแรก
การเลือกตั้งรอบนี้สุพรรณบุรีมีสอสอได้ห้าที่นั่ง
นายวราวุศิลปะอาชาประกาศว่าพร้อมรักษาฐานที่มั่นทุกระเบียดนิ้ว
ไม่ให้พักไหนเล็ดลอดเข้ามาได้
เริ่มกันที่เขตหนึ่งพักชาติไทยพัฒนาส่งสอสอเก่า
นายสรชัดลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนายสมชายสุจิต

ขณะที่พักเพื่อไทยส่งผู้สมัครหน้าใหม่
ดรกุณธิดาเหมาเพชรอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังลงชิมลาง
ทำให้นายสรชาต้องออกแรงนิดหน่อย

นายนัทธวุฒิประเสริฐสุวรรณภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
ทำงานในพื้นที่จนได้ใจชาวบ้าน

พลตรีเทียมศักดิ์สุขานุยศจากภักดิ์เพื่อไทย
ขณะที่พักเก้าไกลส่งนายนัทพิชารอดชีพ
เขตสามเต็งหนึ่งนายนพดลมาศรีพรรคชาติไทยพัฒนา
ครอบครัวนักการเมืองระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับชาติ

อย่างกิจจาวงประเสริฐจากพรรคประชาธิปัตย์
ขณะที่เพื่อไทยส่งนายทรงธรรมลิ้มธนาคม
อดีตนายกอบตลงสนามแข่งในสนามเลือกตั้งสสเป็นครั้งแรก
เขตสี่แข่งขันกันค่อนข้างรุนแรงระหว่างสสเก่า
นายเสมอกันเที่ยงธรรมพักชาติไทยพัฒนาที่ยังมาเต็งหนึ่ง
กับนายสหรัฐกุลศรีพักเพื่อไทยอดีตสสหนึ่งสมัย
แต่ครั้งที่แล้วเคยแพ้ให้กับนายเสมอกันด้วยคะแนนทิ้งห่าง ขณะที่เขต ห้า ตัวยืนนายประภัสร์ โพธสุธน เลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนา รัฐมนตรีหลายสมัย นาทีนี้ความนิยมยังทิ้งขาด
ที่ผู้สมัครจากพรรคการเมืองไหนจะสอดแทรกด่านหินเข้ามาได้
สรุปสสเขตชาติไทยพัฒนา
แบ่งคะแนนก็แต่ระบบบัญชีรายชื่อ
ที่ชาติไทยพัฒนาอาจได้คะแนนผู้สมัครพ่วงด้วย

และเพื่อไทยได้จากพ่อค้าแม่ค้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน